ไปที่จังหวัดนนทบุรีก่อนตำรวจภูทรไซน้อยนี่คนร้ายกว่าผี
เพราะอยู่ดีเนี่ยบุกเข้าไปที่ห้องไปข่มขืนกระทำชำราวเขา
คุณป้าท่านหนึ่งฮะยังไม่พอยังอ้างว่าป้าเนี่ยสมยอมเอง
ตำรวจภูทรไซน้อยจับตัวเต๋าเต๋าสุชาตินิมาอายุ สาม อายุ ยี่สิบสี่ ปี
จับได้พร้อมกับรถยนต์ที่ใช้ในการหลบหนีฮะคือคืนก่อนเนี่ย
คืนเดียวก่อสองคดีคดีแรกเนี่ยอยู่ดีไปเจอคุณประวี
สุประวีอายุสามสิบสองปีเอามีดไปจี้ขู่โทรศัพท์เขาฮะ
ขึ้นรถของเขาและไล่เจ้าของรถลงจากรถและขับรถหลบหนีไป
แล้วจากนั้นใช้รถคันดังกล่าวนี้

นางเออยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูทรไซน้อยครับ

พอมีคนมาเคาะห้องก็เข้าใจว่าเป็นลูก

แล้วก็มีการข่มขืนกระทำชำราว

อ้าวเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้เดี๋ยวฟังเต๋า ผมเข้าไปหาลูกเขา
แล้วผมก็เดินเข้าไป ผมก็พูดไปพูดมาเขาบอก
ก็เอางี้เหรอเขาเดินมาจับเป้า เขาจับเป้
ผมเลย เหรอแล้วทำไงต่อ เขาสมยอมเขาก็สมยอมเขาพี่ถ้าคนมันข่มขืนจริงเขาต้องกรี๊ด
เพราะคนข้างห้องก็มี
ทีนี้ เขายอม ยอมเราเองอ่าแล้วเขาก็พูดว่า จะได้มาอีกหลายรอบ เดี๋ยวจะมีคนหารองนะจาก บ้านดีเอสเ
เต๋าบอกว่าป้าเขามาจับเป้าผมก่อน
มาขอผมก่อนผมก็เลยจัดให้คือถ้าหากเขาจะไม่ยอมเขากรี๊ดเนี่ย
ข้างห้องเขาก็รู้เรื่องแล้วอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะ
ตำรวจดำเนินคดีหลายข้อหาไม่ว่าจะเป็นข่มขืนกระทำชำราว
ลักทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์ดำเนินคดีในเต๋าตามกฎหมายครับ